ไปดูเหตุการณ์นี้เหตุการณ์นี้ก็
ตอนนี้ประเทศไทยมันจะมีกระแสแบบนี้ออกมาออกมาออกมาอยู่เรื่อยๆแล้วฮะที่สถานีรถไฟพระนครศรีอยุธยาครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
มีผู้หญิงสวมเสื้อสีแดง
เขาเข้าไปตบนักเรียนหญิงครับ
เพราะว่าเด็กคนนั้นไม่ยืนเคารพทงชาติ

นี่เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก แล้วก็ Twitter โพสต์คลิปผู้หญิงสวมเสื้อสีแดงครับ
กำลังต่อว่านักเรียนหญิงคนหนึ่งที่มากับเพื่อนกลางสถานีรถไฟพระนครศรีอยุธยา
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงหกโมงเย็นครับ

จะเห็นว่าขณะนั้นสถานีรถไฟเปิดเพลงชาติครับ

รวมถึงเพื่อนของนักเรียนที่ถูกทำร้ายด้วย
มีเพียงน้องคนเดิมคนเดียวนี่แหละฮะที่คุณผู้ชมเห็นไป

ไม่พอใจเดินเข้าไปต่อว่าแล้วก็จิกผมแล้วก็ตบน้องเขาที่ไม่ยืนนะฮะ

ซึ่งเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาญาติแล้วก็เด็กหญิงนะครับที่ถูกทำร้ายอายุสิบห้าปี

ไปแจ้งความที่สพพระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับ
โดยตำรวจได้พาตัวเด็กไปชี้ยืนยันจุดเกิดเหตุแล้วก็รวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดไว้เป็นหลักฐาน
ญาติเปิดเผยเพียงสั้นบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้คู่กรณีเข้าใจผิด
เนื่องจากเด็กนักเรียนหญิงที่ถูกทำร้ายมีประจำเดือนและปวดท้องจึงไม่สามารถยืนได้
ขณะที่ตำรวจนะครับได้เชิญตัว หญิงที่สวมเสื้อสีแดงคนดังกล่าวซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทราบว่า
เป็นแม่ค้าขายโรตีอยู่ที่สถานีรถไฟ นะครับเดินทางมาให้เด็กหญิงผู้เสียหายชี้ตัว อืม
ทำลงไปเพราะเห็นเด็กไม่ยืนตรงเคารพทงชาติ
จึงเดินเข้าไปต่อว่าจนเกิดเรื่อง
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายครับ
แม่ คุณป้าก็อารมณ์ร้อนไปหน่อยนะ
แล้วก็เห็นบอกว่ากลุ่มรัศดรหกสามบางส่วนของอายุทยาเนี่ย
เขาจะเดินทางไปที่สถานีรถไฟด้วยนะคะ เออ อ่า